โอ้โหคนที่เป็นสมาชิกเมมเบอร์

ก็เป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของตัวเลขเรื่องของโชคลาภ

ที่วัดบึงบ่าประพาสวัสดิ์นะครับ
อำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี
คึกคักมากชาวบ้านแห่มาร่วมพิธีเบิกเนธปลุกเสก
ท้าเวสสุวรรณแล้วที่นี่เขามีพิธี
เสริมดวงชะตาและยังมีนายพงศักดิ์ชู

ใครอะไผ่พงศักดิ์ชูศรี

ที่ชื่อดังเหรอ ก็ไม่ใช่ชื่อดังอย่างนั้นแต่บอกว่าถ้าพูดชื่อต้องรู้จัก ยังไม่จะพูดแหมคุณนี่ก็ตลก อ๋อ
ไปเจอเลยคุณประคาบเชิญยิ้ม

นักแสดงตลกนะฮะถ้าพูดชื่อป้าค้าผมว่าน่าจะรู้จักกันดี
เอาล่ะเขาก็มาร่วมงานด้วยนะ
และในช่วงที่ทำพิธีเนี่ยโอ้โหมันเกิดความอัศจรรย์ใจเกิดขึ้นครับ
ท้องฟ้ามันปลอดโปรกอากาศแจ่มใส
คือเรื่องของเรื่องชาวบ้านเขาฮือฮาในช่วงระหว่างการทำพิธีด้วย
เพราะว่ามีบางคนครับนี่กำลังทำพิธีสวดอยู่นะ
ไปดูกันหน่อยนี่นี่ยกไม้ยกมือ
แต่เหมือนกับคล้ายว่าถูกแฝงร่าง

เขาพูดแล้วเขาก็เปล่งเสียงลักษณะ

อันนั้นเหมือนตัวโกงมาก

หนังจากจากวงอะเหรอ โอ้โห
รู้เลยว่าดูสี่กุมารจริง
สิ่งที่ชาวบ้านเขาให้ความสนใจมากที่สุด

ก็คือการจุดประทัด

องครั้งนะที่โยกแบบนี้ อันตรายนะ
เอาเอาลงมาเถอะครับ หวาดเสียวฮะ
แต่อย่างนี้ถึงแม้จะโครงเคลงถึงสองครั้งแต่สุดท้ายเหตุการณ์ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
โล่งใจโอ้ยตายแล้วจริงนะเป็นผมผมลง
มันโยกไงน่ากลัว ไปถามประธานจัดงานนะครับนายนิพนธ์เสียงจันทร์ ใจหายแวบ
ก็บอกว่านี่เลยสุดท้ายชาวบ้านเขามาดูตรงนี้เธอชอบปองอันไหนให้เอาปากกามาวง
ปากกาวงทำไมแล้ว เธอชอบปองตรงไหนให้ล้วงขึ้นมาโชว์เลย
คุณก็แปลงไปเรื่อยเปื่อยมีสามปองก็เลือกเอาแล้วกันก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อแหละ
เป็นเรื่องที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันผมบอกแบบนี้นะแล้วที่สำคัญ
อยากมีกำลังใจที่ดีอยากมีชีวิตที่ดีอย่าไปลงทุนมากจนเกินไป
เพราะสุดท้ายมันเสียใจนะถ้ากองสลากเขาไม่เห็นด้วยกับเรา

เพราะส่วนใหญ่ทุกครั้งออกมาไม่เคยตรงเลย
การลงทุนมีความเสี่ยงปลดศึกษา

เอางี้การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและลงทุน
ฟังมาเขาบอกเลยการลงทุนมีความเสี่ยงปวดศึกษา
รายละเอียดการลงทุนให้รอบครอบอะไรสักอย่าง
คุณก็ใช้ความพยายามมากเลย

เรื่องราวของทาเวสุวรรณก็ยังคงฮอตฮิตเนาะ